หลังจากที่ชาวเพชรบุรีได้เรียกร้องให้กรมศิลปากรทบทวนในเรื่องของการบูรณะศาลาการประเรียนของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมโบราณสมัยอายุทยาตอนปลายอายุหลายร้อยปี
เนื่องจากว่าการซ่อมแซมของผู้รับเหมาไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็เกิดความเสียหายนะครับ
ล่าสุดกรมศิลปากรมีคำสั่งให้ระงับการบูรณะชั่วคราว เพื่อหาช่างฝีมือกลุ่มใหม่เข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรมศิลปากรและทีมงานลงพื้นที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร
หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ากลุ่มผู้รับเหมางานช่างไม้ที่ถูกว่าจ้างโดยกรมศิลปากร
ดำเนินการบูรณะศาลาการประเรียนของวัดไม่เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือช่างไม้จนก่อให้เกิดความเสียหาย
นายสหภูมิ ภูมิธริติรัตน์ รองอธิบดีกรมศิลปากร เปิดเผยว่าจากการสำรวจพบปัญหาที่เกิดขึ้นหลายจุด
อาทิการใช้เสาที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน ฝีมือช่างที่ยังขาดความประณีต
และขาดการรักษาภูมิปัญญาโบราณ
ซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่างสมัยก่อนใช้ในการสร้างสาราการประเรียนหลังดังกล่าว
พร้อมยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งของการเกิดปัญหาดังกล่าว
เนื่องจากทั่วประเทศมีโบราณสถานที่ต้องบูรณะหลายแห่ง
ขณะที่บุคลากรที่ทำงานของกรมศิลป์มีอยู่อย่างจำกัด
จึงทำให้การดูแลงานบูรณะไม่ทั่วถึง
แต่ละปีก็อาจจะมีโบราณสถานที่จะต้องบูรณะค่อนข้างเยอะ
และเรามีบุคลากรอาจจะไม่เพียงพอ
คนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะไปประจำที่ที่ไซต์งานได้ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะฮะ
ที่ทำให้งานมันอาจจะมี ข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เบื้องต้นทางกรมศิลปากรได้เรียกกลุ่มผู้รับเหมาเข้าหารือ

พร้อมทั้งสั่งเปลี่ยนวัสดุที่ไม่ได้คุณภาพทั้งหมด
รวมไปถึงพักงานช่างไม้ชุดเก่า
เพื่อหาช่างฝีมือชุดใหม่มาดำเนินการแทน
ก็สั่งสั่งสั่งให้เขาเอ่อเปลี่ยนวัสดุนะฮะที่ที่ไม่ดีนะฮะ
รวมถึงจุดไหนที่จะต้อง จะต้อง เปลี่ยนเรื่องของเทคนิคการทำงานอะไรเงี้ยก็
ก็ให้เขาแก้ไขใหม่
แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนช่าง
เอาช่างที่มีฝีมือมากกว่านี้มาทำนะฮะ ก็
ก็คงจะต้องให้คนในพื้นที่เข้าไปดูแลตรงนี้
ก็จะพยายามว่า จะให้มีช่างพื้นพื้นที่นะฮะ
ที่จะมาร่วมงานกับกับการ
บูรณโบราณสถานที่สำคัญสำคัญนะฮะ
และเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนช่างฝีมือท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ทางกรมศิลปากรเตรียมขึ้นทะเบียนช่างฝีมือท้องถิ่น
พร้อมกำหนดให้ผู้รับเหมาต้องจ้างช่างฝีมือที่ขึ้นทะเบียนไว้
เป็นส่วนหนึ่งของทีมบูรณะโบราณสถานในท้องถิ่น
เพื่อให้คงไว้ซึ่งคุณภาพมาตรฐาน
งานเทคนิคโบราณช่างฝีมือของสกุลช่างในท้องถิ่นอย่างแท้จริง